คือที่อุบลราชธานีนะคะ มีบางจุดเนี่ยนะคะที่วันนี้ทีมข่าวเราเข้าไป
น้ำท่วมสูงสี่เมตรคุณผู้ชมค่ะสี่เมตรฟังไม่ผิดนะคะ ครับ
บ้านถูกน้ำท่วมสูงขนาดนี้แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อ
บอกกับทีมข่าวบอกยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือช่วยเหลือเขาเลยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทีมข่าวไปกับคุณแท็กพระรันยูนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเอาอาหารปรุงสุกเอาน้ำดื่ม
ไปช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านเสาวลักษณ์นะคะที่เทศบาลเมืองอุดรธานี
ตรงนี้เนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำลำมูลน้อย ตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาพบโดยบังเอิญเมื่อวานนะคะ
แล้วก็พบว่าชาวบ้านเขาอยู่อย่างยากลำบากน้ำท่วมสูง สามถึงสี่ เมตรค่ะ
หลังเนี่ยชั้นสองอยู่ไม่ได้แล้วนะนี่คือสภาพที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องนั่งเรือผ่านลำน้ำมูลน้อยเข้าไปในหมู่บ้านอย่างเดียวนี่ชั้นสองอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ
ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ตกสำรวจชาวบ้านต้องอาศัยนอนที่ระเบียงตากฝนตากแดด
แล้วกินอาหารแห้งที่เก็บเอาไว้ประทังชีวิตค่ะหนักจริงตรงจุดนี้นะคะ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็ไปต่อนะคะที่บ้านกุดคูณหนึ่งบ้านกุดคูณสอง
ที่นี่ก็อยู่บนชั้นสองค่ะแต่ชั้นสองเริ่มปริ่มแล้วค่ะ
น้ำเริ่มเข้าบ้านแล้วชาวบ้านบอกว่าปีนี้ความช่วยเหลือน้อยกว่าปีหกสอง
ครอบครัวตอนนี้อยู่บนหลังคากันแล้วค่ะที่ต้องการมากที่สุดคือเงินซ่อมบ้าน
ปีที่แล้วได้มาส่วนหนึ่งก็ไม่พอนี่มาเจออีกนะคะ
แล้วก็หนักเหลือเกินไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาซ่อมบ้านค่ะ บ่คือปีหกสอง หกสองหลาย ปีนี้มันมาหน่อยความช่วย ปีนี้เป็นอะไร
มาหน่อย ปีหกสองปีหกสองก็รัฐบาลเพิ่นก็ให้ห้าพัน บินก็ให้ห้าพัน ก็ได้เป็นหมื่นโอ้ยความเสียหายมันหลายกว่านั้น
เนาะ บ่คุ้มแล้ว ปีนี้แห้งคักนี่
บ่จักฝ้าเพดานหลอดไฟนี่พังเบิดเลยเด้นี่
ฝาก ทางทีมงานด้วยนะคะ
หมู่บ้านแห่งนี้ที่หนักเพราะว่าอยู่ติดกับลำน้ำมูลน้อยนะคะ